ถามว่าสบุรณภายไทยมันคร่ามเล็งได้มั้ยจริงสมุนไพรไทยเสาว่ามันอาจจะเข้าไปยับยั้งไปบล็อกไปยับยั้งแล้วก็สร้างของผมด้วยเลยครับทำไมท่านคิดตลกโทษค่ะ
สมุนไพรไทยถามว่า มันอาจจะเข้าไปยับยั้งไปบล็อกไปยับยั้งแล้วก็สร้างภูมิคุ้มกัน

แต่ถามว่าคุณภาพชีวิตล่ะ ผลข้างเคียงเนี่ยเราต้องมองตรงนั้น ถูกไหม
ผมว่าอยู่ที่ คนดีกว่า ที่มากิน เขายอมรับไหม
แล้วทำยังไงเขาเชื่อถือ อย่างแพทย์เนี่ย งบประมาณก็เยอะมันสมองก็เยอะ
ทำไมไม่ทำให้คนเขาเชื่อไม่ให้มาเชื่อผมล่ะ อย่ามาอ้างว่าเออผมไม่ทำให้คนเชื่อ
แต่ผมเก่งขนาดนั้นนะคุณต้องเชื่อผมไม่ใช่ใช่
จริงก็ภูมิใจทุกเคสเลย คนกินแล้วดี

ตรงนี้เราภูมิใจอยู่แล้วได้ช่วยชีวิตคน

จริงๆแล้วเขาตั้งธงไว้แล้วนะมั้ง
เราจะรู้ได้ไงล่ะ เขาตั้งธงไว้ยังไงแต่จริงๆแล้วเนี่ย ครับ
สมุนไพรไทยมันก็เป็นศาสตร์ชนิดหนึ่ง จริงๆจริงๆไม่ ครับ
ไอ้คำว่านายแพทย์ขึ้นต้นในนายแพทย์ไปทำวิจัย

สมุนไพรอะถ้าเกิดคุณจะไปวิจัยหรือไปสกัดหรือไปฆ่ามัน
มันต้องมันต้องสกัดออกมาก่อน ใช่ไหม อืม
ไม่ใช่เอาละลายน้ำไปเอาไปฆ่า
จริงๆเนี่ย บรรพบุรุษ เป็นคนจีน ก็จะเก่งในเรื่องยาจีน ส่วนทางฝ่ายแม่เนี่ย ครับ
ทางบรรพบุรุษเนี่ยก็เป็นพระ ก็จะเก่งเรื่องสมุนไพรไทย เราก็ซึมซับทั้งสองอย่าง
เราก็จะเป็น แล้วก็มันมีช่วงหนึ่งของชีวิต ลูกเนี่ยมีปัญหาที่เป็นจุดที่สมอง เราก็
รักษามาตลอดจนจะต้องผ่าถ้าโต เราก็ไปคิดค้นสมุนไพรเนี่ยตั้งแต่ปีสี่ห้า
ที่เขาเก่งสมุนไพรเหมือนกัน เราก็เอามารวมกันเราแล้วต่อยอด อืม
ได้ของเขามาเราก็มาผสมผสานมาต่อยอด
เพราะของเขาเราก็มาต่อยอดแล้วเริ่ม

รู้จักคนโอ้ทั้งจังหวัดผม อืมอืม

เขาบอกเอาดิเอาดิสมุนไพรลอง
ผมยังกลัวเขาตายมากกว่าญาติมันกลัวเลยนะ อืม

ตั้งแต่ปี จริงๆเลยเนี่ย
สี่สี่หก สี่หกสี่

ช่วงนั้นทดลองหลายปีนะ

ถ้าคนที่หมอยังรักษาได้จะไม่เคยให้

ก็ประมาณสิบ อีกหลายปี

น่ะ จริงๆแล้วสมุนไพรตัวเนี้ย คุณประโยชน์ของรำข้าวก็รู้อยู่แล้วนะ
ผมให้เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในรำข้าวเนี่ย
ประโยชน์มันวิตามินโปรตีนอะไรมันก็อยู่ในรำข้าว
เอาลำเนี่ย อันนี้ลำที่ผมใช้เนี่ย มันมีลงสีอยู่ในอยู่ในอยู่ในมือเรา
กลุ่มลงสีพวกเศรษฐีลงสีเนี่ยกินยาเรามาหลายปี
เขาก็จะคัดลำเนี่ย ที่กระเทาะเปลือกเป็นแกบแล้ว
ขัดครั้งแรก เขาจะเก็บมาให้เรา ครับ
ความสะอาดผมว่าก็น่าจะเชื่อถือได้เพราะเขากินกับเราทุกคน

ก็อยากจะทำบุญคุณให้แผ่นดินมั่งทดแทนคุณแผ่นดิน
ผมพูดเสมอไปดูในในไลน์ในในในในเฟซบุ๊กอะเราก็ทดแทนบุญคุณมาตลอด
เราก็อยากสร้างอะไรดีๆให้ให้คนไทย จริงๆ
จริงแล้วเราบอกว่าไอ้คนที่ไม่เชื่อ ก็อย่ามากิน
คุณรักษาทางแพทย์แล้ว หมอไม่เอา ก็มาหาเรา
หรือเริ่มเป็นก็เอาไปรักษาควบคู่กันไป
เราแจกมาสิบกว่าปีนะความผูกพันกับคนไข้ ที่
บางคนกินเรามาเป็นสิบปี อยู่กับเรามาจาก วาระสุดท้าย อืม
หมอบอกตายแน่ก็ฟื้นขึ้นมาได้ก็ยังมากินอย่างเงี้ย
พอมีกำลังใจมาช่วยมาต่อสู้เราก็ไม่อยากทิ้งเขา
เราก็คิดว่า สักวันหนึ่งเราอยากจะหาคนไทยมาร่วมทำ
คิดว่าก็น่าจะมีคนทำแล้วเราก็จะเอาแต่เราอยากให้ขายให้ชาวต่างชาติ
ส่วนหนึ่งให้ผมสักสามสี่หมื่นชุด แจกคนไทย
ผมขอคืนสักสามสี่หมื่นชุด ที่เหลือคุณก็ไม่ขายต่างประเทศ

ครับ จีนเนี่ย มากว้านซื้อยาผม
จากคนไทยที่ได้รับยาไปแบ่งขายไปเนี่ย
ตอนนี้ไปแกะสูตรอยู่ในจีน ยังทำไม่ได้
ในเยอรมัน ยังทำไม่ได้ เพราะเยอรมันเนี่ย
จะมีทีมแพทย์มานะ เอาคนป่วยเป็นมะเร็งเนี่ยมาหลายคน
จริงๆแล้วถามว่าสูตรตรงนี้ห่วงไหมทุกคนรู้ว่ามีอะไรบ้าง ครับ
ปริมาณทุกคนยังไม่รู้
ถามว่าผมให้องุ่นคุณไปสิบโล

คุณว่าไปทำไวน์จะรสชาติเหมือนกันไหม

มันก็ต้องมีเทคนิค มีปริมาณ อืม

จริงๆคุณคิดว่าพระโบราณเก่งๆครู
ผีเนี่ย เขาจะสอนลูกศิษย์หมดไหม มันต้องมีไม้ตายเก็บไว้ อืม ผมก็มีไม้ตาย

มันก็ทำขายทำกินกันเละเทะ

ก็ทำให้สมุนไพรไทยเสียชื่อ

เกิดบนผืนแผ่นดินไทย

ซื้อมา ปีนี้ที่โดนยื้อ

ของไปทิ้งมาครั้งแล้วเคยหยุดเคยอะไรอย่างนี้

คนมากราบเท้าเป็นร้อยเป็นพันน่ะมานอนนั่งกราบอะ
มันนอนกราบอยู่รอบบ้านทำไง มันก็ต้องทำ
ทุกวงการน่ะคุณไปดูวงการไหนยังไม่กินยาผมบ้าง

รำข้าวโลเท่าไหร่ สิบ
กลุ่มโรงสีที่เขาสีเก้าวันละสี่ห้าร้อย

ลำข้าวเขามหาศาลเขาอยากจะมาให้เราเยอะเรามีที่เก็บ

เห็นเอ่อแล้วมีเงินสนับสนุนไหมครับ

เข้าเย็นเหนือเข้าเย็นใต้พิลังกาสา
รังนกอะไรเงี้ยทุกคนก็จะถือมา
ผมก็ใช้แต่สมองกับแรงงาน
ในระบบที่มารับตั้งแต่เย็นถึงเช้าเนี่ย
ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน ถึง สามหมื่น
ส่วนนอกระบบอีกส่วนหนึ่งก็คือ

กลุ่มเพื่อนกลุ่มญาติที่ไปฟัง

ประมาณสักสาม สามหมื่นห้าพันคน

ไปถึงคนที่มากินสมุนไพรก็ใช้

ก็ดูคนรอบข้างที่เขาดีก่อน

เราไม่เคยคิดเป็นเป็นยาวิทยาศาสตร์

คนเราจะ

ไหน
ผมชื่อนายอำพลกุมโทกครับ

มาแจ้งความลงบันทึกให้แม่ครับ ครับผม

เดือนมกราแต่พอเราไม่ได้กินยาของหมอแสง
ก็อยู่เกินมาแล้วสี่เดือน จะเข้าเดือนที่ห้าแล้วครับ
พี่มองว่ายาคุณหมอแสงเนี่ยมันมีผลทำให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายเราอะ

แต่ว่าไอจะหายไหมหรืออะไรมันก็ก็ยังยืนยันไม่ได้เนาะ ก็ ครับ เอ่อ
คุณพ่อเนี่ยเป็นเป็นมะเร็งลำไส้ค่ะซึ่งเป็นช่วงที่ต่อเนื่องกับ
คือเป็นระหว่างลำไส้ไปถึงท่อน้ำดีอะค่ะ ซึ่งไม่สามารถที่จะตัดได้
เพราะว่าเนื้อเนี่ยมันมันใหญ่แล้ว แล้วหมอก็ไม่สามารถจะให้คีโมได้
เพราะว่าเหมือนเพิ่งมาตรวจตรวจเจอค่ะในช่วงระยะสุดท้ายแล้วว่า
แต่ยาหมอแสงกินได้นะเพราะว่าผสมน้ำนิดนึงแกก็ยังกินได้
แต่ว่าการดำรงชีวิตอะไรค่ะก็คือเดินได้เข้าห้องน้ำได้
อะไรทุกอย่างพูดคุยได้ทุกอย่าง
ก่อนหน้าที่จะมารับยาครับคุณพ่อเป็นยังไงบ้างครับ อ๋อ
คือพอรู้ว่าเป็นก็ระยะสุดท้ายแล้วอะค่ะ
ก็ รักษาได้ปีหนึ่งแล้วก็ถึงจะมารับยา
ก็ไม่รู้หายหรือเปล่านะคะแต่คือเขาทานแล้วมีกำลังใจอะค่ะ
ก็เลยต้องมา ค่ะ แต่หายไม่หายไม่รู้ค่ะ
แต่เขาทานแล้วก็มีกำลังใจก็เลยมารับให้ค่ะ